ข่าวนี้ขอร้องเพลงนิดนึงสัญญาต้องเป็นสัญญา
สัญญาว่ามาต้องมา โอ้ฉันเอาใจช่วยคุณมากเลยแม่สุดยอด
ร้องเพลงนี้ไม่ใช่อะไรคือมีคนเขาทำตามสัญญา
ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะน้องการทัศนะเจ้าของเพลงคาถาคุณแผนหลวงพ่อกลวยไง
ค่ะอ่าพอโด่งดังปุ๊บจากที่เคยให้สัญญาเอาไว้ก็รีบมาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับตาพรานบุญ
ค่ะที่ร้องเพลงนี้เนี่ยเพราะว่าพี่อ้อมผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ย
เขาได้คุยกับน้องการทัศนะแล้วน้องการเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าจริงเนี่ยนะ
เมื่อสามปีที่แล้วเคยมาขอพรกับตาพรานบุญ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนใต้เขาให้ความเคารพนับถือที่วัดยางใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ว่าเออเนี่ยขอให้หลานมีกระแสด่งดังในข้ามคืนนะ
หากสมหวังจะกลับมาจุดประทัดให้กับตาพรานบุญจำนวนหนึ่งแสนนัด
หนึ่งแสนนัดเยอะมาก
แต่ว่านะวันนี้ต้องยอมรับนะว่าการทัศนะเขาโด่งดังมีชื่อเสียงแล้วนะ
คนจำหน้าได้ไปที่ไหนก็น้องการจ๊ะน้องการจ๊ะ
จริงคุณซึ่งพอสมหวังดั่งใจนะคะ
เพราะปล่อยเพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวยไป
มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเพียงข้ามคืน
ก็เลยถือโอกาสในปีกระต่ายเมื่อวานนี้จ้ะ
บินตรงไปที่นครศรีธรรมราช
เพื่อเดินทางมาแก้บนด้วยการจุดประทัดจำนวนหนึ่งแสนนัด
แต่ก่อนจะไปทำตามสัญญานะคะเจ้าตัวก็เข้าไปไหว้สักการะพระในวัด
พร้อมกับเสี่ยงเซียมซีขอดูคำทำนายสักหน่อย
ซึ่งหนุ่มการเนี่ยเสี่ยงเซียมซีได้หมายเลข
หนึ่งเก้า เลขสวยด้วย แล้วต้องบอกว่าเป็นเลขมงคลนะ เอาอีกแล้ว
เพราะว่าเซียมซีใบนี้เนี่ยทำนายมีแต่เรื่องดีทั้งนั้นเลย
ทั้งเรื่องของการงานโชคลาภรวมไปถึงความรักด้วยเนี่ย
หนึ่งเก้า โชคดีจังเลย
ทำเอานุ่มการถึงกับยิ้มแก้มปริเลยคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากนั้นก็ถึงเวลาทำตามสัญญาแล้วกับการจุดประทัดหนึ่งแสนนัดให้ตาพรานบุญ
ท่าทางเขาธมัดทแมงเหมือนกันนะ

น่าจะเคยจุดหลายทีแล้วนะ เออ
โดยปลายประทัดที่เขียนไว้ว่าโชคลาภภูณทวีแม่คำนี้มันดีเหลือเกินนะ
ตัวเลขแถวบนก็คือสามห้าส่วนตัวเลขแถวล่างก็คือแปดสองสาม
มีแฝดอีกแล้วไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ประมาณสองเกือบสามปีที่แล้วครับได้มาทำบุญที่วัดยางใหญ่ที่นี่นะครับนครศรีธรรมราชแล้วก็ได้บนบานศาลกล่าวกับตาพันบุญไว้ครับวันนี้
ได้ตามอย่างใจหวังแล้วนะครับ ได้ตามคำขอแล้ว แล้วก็วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ
อุ๊ยต้องท่องนะต้องท่องคาถาแล้วนะต้องตามการทัศนะแล้วนะ
เขามีคาถาเวลาขออะไรเขามีคาถาด้วยเหรอ?
ใช่นี่ท่องตามดิฉันแล้วคุณจะโชคดีมีชัย

ณชาลีติออาอแอรึกลือลึกลือชัยยะชัยยะสิริโภคานโมสโยสาธุ
โอ้ตายสุดยอดเลยนะ
คุณพูดเปล่าดิฉันคิดว่าคุณมั่ว
แต่ที่สำคัญน้องการเนี่ยเขามีคาถา
ไว้โพสต์ข้างล่างด้วย

เนาะ ต้องไปให้ถูกทางนะ ไปให้ถูก ที่นะ เออ เออนะคะเออ นะแหม อะ คุณผู้ชมโชคดีทุกคนก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ